กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับช่วงนี้มาลองลิ้มชิมรสเมนูอาหารพื้นถิ่น
พร้อมลุ้นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับกับตัวแทน
ชาวบ้านทั้งสองทีมแข่งขันกันปรุง
เพื่อช่วงชิงความเป็นที่สุด
กับอบตขอปรุง
อบตขอปรุง
นี่คือช่วงการแข่งขันทำอาหารพื้นถิ่น
หรือขนมพื้นบ้านของชาวบ้านสองทีม
ภายใต้โจทย์ของความเป็นที่สุด
เพื่อชิงทุนสนับสนุนชุมชน

แต่วันนี้จะเป็นเมนูอะไรกัน

จึงส่งตัวแทนท่านรองมานะครับ

วงสรวงเจ้าที่เจ้าทางของคนที่นี่ ซึ่งเขาก็จะนำขนมหูช้างใส่พาน จัดเป็นสำรับรวมกับขนมต้มและขนมบัวลอยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ วิธีการทำขนมหูช้างก็ง่ายแสนง่ายแหละครับ เพียงเตรียมแป้งข้าวเหนียว ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็นวด เมื่อน้ำและตัวแป้งเริ่มจะเข้ากันดีแล้ว ก็เริ่มปั้น

นี่ก็ช่างล้อช่างหยอกจริง
เห็นแม่เขาขี้อายก็อำเล่นซะอย่างนั้น ปล่อยให้แม่เขาขำสักพักแล้วกันนะ
บ ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับทีมสีฟ้ากันบ้างดีกว่า

นาน นานกว่าบ้านสีส้มไหม

สั่งขนมอีกแล้วเนี่ย อ๋อ
หมายถึงว่าเขาจะไหว้สารขึ้นบ้านใหม่ทำบุญ

อ๋อ อ๋อไหว้เจ้า
เจ้านี่หมายถึงว่าเจ้ามือหรือว่าอะไร
ศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นศาลอะ

คนกลางทั้งสองทีมนี่ชอบปิดปาก

วายเราชนะเรามี

แค่ทีมสีฟ้ามีฟันปลอม
ก็ข่มว่าเราชนะได้แล้วว่างั้น

เอาเป็นว่าวันนี้จะแข่งขันกันไหมเนี่ย

ไปออกตามหามะพร้าวทึนทึกตามบ้านกันเลย

ไปเอามะพร้าวมาให้เรานะครับพร้อมแล้ว

ภารกิจตามหามะพร้าวถึนทึก

ขนมหูช้างที่ใหญ่ที่สุด

แล้วบ้านไหนจะมีมะพร้าวถึง
ให้แม่เขาบ้างล่ะครับเนี่ย
นาดมีพร้าวแก่เปล่า

บ้านหลังแรกกินแห้วไปแล้วล่ะครับ
มาแล้วหลังนี้จะมีไหมล่ะจ๊ะแม่จ๋า

อ้าวบ้านนี้ก็ไม่มีปะโถ
ต้องเดินหาอีกกี่หลังล่ะครับเนี่ย

มาร์ค มาร์ค เอายายมาออกมาเร็ว
สงสัยจะเป็นชื่อเจ้าของบ้านล่ะครับ
เนี่ยเหรอเจ้าของบ้านปะโถ
ทำงานอะไรครับเนี่ยน้อง

อ้าวเฮ้ยยึดกันดื้อแบบนี้เลยเหรอ
เรามาดูตัวแทนทีมสีฟ้ากันบ้างดีกว่า
ไหวอยู่ทางไหนก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โหมีมะพร้าวแบบนี้ก็ สบายเลยละสิ

ไม่ต้องถีบจักรยานให้เหนื่อยเหมือนทีมสีส้ม

ไปเราไปหาหลังบ้านกันดีกว่า

นั่นไงมะพร้าวเจอแล้ว
ภารกิจอะไรเนี่ยง่ายง่าย
ตอนนี้ขอไปดูทีมสีส้มกันหน่อยดีกว่า
ว่าปั่นจักรยานดีอยู่หรือเปล่า นาริน มีมะพร้าวไหม
นั่นไงบ้านนี้มีครับ
เปิดประตูเข้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนล่ะเนี่ย
แล้วทำไมไม่เข้าตามตรอกออกตามประตูล่ะเนี่ย

ในที่สุดทีมสีส้มก็ได้มะพร้าวแก่แล้ว

แล้วทีมสีฟ้าล่ะครับ
โอ้โห ลืมไป

เพราะเจอมะพร้าวตั้งแต่ไก่โห

คว้ามาเลยจ้ะแม่จ๋า

ล่วงไปแล้ว
แล้วมาหยิบให้มันดีๆละจ้ะแม่
โอ้โห งานหมูกลายเป็นงานช้างแล้วล่ะเนี่ย

ถึงกับลำบากทีมงานเราเลยหรือครับเนี่ยเอ้า

แถมเหนื่อยทีมงานเราอีก
อ้าวเมื่อกี้ยังลงไปได้อยู่เลย
ช่วยแม่เขาอีกแรงละกันนะจ๊ะทีมงาน

เร็ว หอมหน่อยหอมหน่อย
ตายเลยดีใจมะพร้าวร่วงเลย
ในเมื่อทีมสีฟ้าทำภารกิจสำเร็จแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปแข่งขันทำขนมหูช้าง
ที่ใหญ่ที่สุดกันเลย
นี่ได้มาเรียบร้อยสองลูก
มีเวลา สิบ นาทีทำให้ใหญ่ที่สุดนะครับ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
การแข่งขันทำขนมหูช้างให้ใหญ่ที่สุด

ตอนนี้ทั้งสองทีมก็เริ่มจากการปอกมะพร้าว
เพื่อนำไปขูดกันนั่นเองล่ะครับ
คนไทยเนี่ยยิ่งสุดยอดนะครับ แล้วก็เอากาบมะพร้าวเนี่ยเอาไปใส่
ไม้ไปปลูก เอาไปสับซอย แล้ว ท่านรองฝั่งนี้ใกล้จะเฉาะแล้วยังไงยังไงใกล้จะเฉาะแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับ เอาเอาเอาน้ำหรือไม่เอาน้ำเนี่ย ด้านนี้ แหม ไม่เอาน้ำ
เขาเฉือนหมดเลย โอ้โหด้านนี้ฝีมือปราณีตฮ่า เอาละครับเริ่มขั้นตอนการ
ขูดมะพร้าวบนกระต่ายแล้วครับ

เหนียวไปแป้งน้อยไปเติม
ทำยังไงก็ได้ต้องใหญ่ที่สุดนะฮะ
ด้านนี้นะฮะน้ำน้อยไปเปล่าฮะ

โอ้ด้านนู้นนวดไปเต้นไปนะครับ
นวดไปเต้นไปคลึงไปโยกไป
ไม่กลัวเป็นลมกันเลยหรือเนี่ย

เรามีเวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะ
ถ้านวดได้ที่กันแล้วก็เอาไปแผ่กันเลย

ต้องเริ่มนึ่งแล้วนะครับไม่งั้นไม่ทันนะครับต้องเริ่ม โอ้ยนี่ก็

เอา ไปนิ่งได้ เลยนะครับไม่ทัน นิวเกือบเสร็จแล้วเอา

ด้านโน้นดูนะฮะเปิดแล้วนะครับนึ่งแล้วนะครับ

ทีมสีส้มนอนรออะไรหรือเนี่ย
แม่แม่ทีมสีฟ้าก็เอากับเขาด้วย
เรียกว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จริงๆ

ตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับพร้อม
จะสุกแล้วนะครับโอ้โหเปิดฝาได้เลย
เอาแล้ว เอาแล้วครับยกกันแล้วนะฮะ โรยมะพร้าวนะครับ โอ้โหโอ้โหแผ่นใหญ่มาก ยกแล้ว ยกแล้วทั้งสองฝั่งครับ มะพร้าว

เอาแล้วเร็วเร็วเรียบร้อยหยุดเวลา
ถ้าอย่างนั้นเราไปวัดเส้นผ่านศูนย์กลางกันเลยดีกว่า
ว่าสีไหนจะใหญ่กว่ากัน
เราต้องทำการวัดครับ

นี่เลยขอเจ้าวาดด้วย

อยู่ที่ ห้าสิบหกนะครับ

เฮ้ยอะไรจะใหญ่ปานนั้นเนี่ย
ขนมหูช้างอะไรใหญ่ตั้งห้าสิบหกเซนติเมตร
ไปลุ้นกันดีกว่าว่าทีมสีฟ้าจะทำได้มากหรือน้อยกว่าห้าสิบหกเซนติเมตร

เท่าไร

มา มาครับ ห้าสิบเจ็ด

โอ้โห ชิวเฉียดจริงๆครับ

ใหญ่กว่าเพียงแค่หนึ่งเซนติเมตร
เรียกว่าลุ้นกันจนปากค้างนั่งเก้าอี้ไม่ติดกันเลย
ในเมื่อเราได้ทีมที่รวมแรงสามัคคี

ก็ไปมอบรางวัลกันเลยครับ รายการอบ
ตมหาสนุกและไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

วันนี้ขอบคุณนะครับท่านรองอุทัยมากนะครับ

เอาละครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ช่วงหน้าอบตขอแรง